แต่ลุงเมาเมาจนหลับอยู่กลางถนน
นี่อุตส่าห์ขยับมาอยู่ข้างแล้วนะมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะ
ลุงขับมือเดียวใครจะมาไว้ตรงนี้ล่ะ

คุณอย่าให้ยืนเลยแค่นั่งแกยังไม่
ก็ไม่ไหว ใช่แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะลุงอะดูสิเมาอะ
ลุงไม่มองทางเลยอะลุงก้มต่ำเลยอะ

พี่ปพมุกดาหารช่วยกันนะ
เห็นว่าหลับเลยขยับมาอยู่ที่ปลอดภัยค่ะแล้วพยายามจะถามว่าลุงมาจากไหน
แต่แหมลุงให้ข้อมูลไม่ได้อะแล้วลุงก็บ่นอะแบบเออก็ยังเมาอะ แบบเสียงคนเมา

ใครมีปัญหา

ไม่กลัวใครอยู่แล้วมาเลย
ขนาดเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเข็นแล้วลุงยังไม่ตื่นเลยอะ ใช่ค่ะ

เออแต่แหมเจ้าหน้าที่นะส่งคลิปให้กับนักข่าวนะ
จะได้ตามหาญาติไม่ใช่อะไรหรอกญาติลุงอะ
และปรากฏว่าตอนสักประมาณหกโมงเย็นมีญาติมารับตัวลุงกลับไป
ญาติคือมารับไปเนี่ยนะคะ
ลุงอยู่ห่างจากจุดที่นอนหลับประมาณสักสิบกิโล
คุณผู้ชมคือช่วงเย็นอาการน่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ย มันอันตรายไง
คือมาหลับแล้วจริงมันควรแบบหลับอยู่ข้างไหมไม่ใช่มา

สติ๊กเกอร์จอมพลังลุงลุงลุงยังไม่ฟื้นเลยฮะ

ไม่เอานะลุงใครก็เป็นห่วงค่ะ